แต่ประเด็นของคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล ว่าที่นายกคนที่สามสิบ
แล้วก็เป็นการให้สัมภาษณ์ครั้งแรก หลังจากที่มีการเปิดเผยคลิป
การประชุมสามัญผู้ถือหุ้นของไอทีวี แล้วคลิปเสียงในที่ประชุมเนี่ย ค่ะ
กับเอกสารที่ออกมามันไม่ตรงกันใช่ไหม ใช่ค่ะ
เมื่อวานเลขาธิการพักก้าวไกลเนี่ยแถลงละเอียดยิบเลย
แต่คุณพิธาไม่ได้ให้สัมภาษณ์วันนี้คุณพิธาให้สัมภาษณ์นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณพิทาบอกว่าเรื่องนี้รู้อยู่แล้ว ว่ามันมีขบวนการจัดฉากหุ้นสื่อไอทีวี
เพื่อขัดขวางการขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
คลิปประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวีไม่ตรงกับเอกสาร
ความจริงแล้วเนี่ย มีคนส่งข้อมูลมาให้พักก้าวไกล
มากกว่าที่ปรากฏในคลิปอีกนะคุณพิธาบอก
แล้วก็อย่างที่เคยได้โพสต์ ไปในโซเชียลส่วนตัวแล้วว่า
มันมีกระบวนการในการฟื้นคืนชีพไอทีวี
ก่อนที่จะมีการเผยแพร่คลิปการประชุมผู้ถือหุ้น
มีคนส่งข้อมูลมาให้เรื่อย รู้ มากกว่า ข้อมูล จากคลิป ที่แชร์กัน อีกคำถามจาก คุณ ภานุวัฒน์มั่นยืนมา ฤมนตรี นะครับ
แล้วก็เห็นความแตกต่างระหว่างคนที่ทำเอกสารการประชุม
ซึ่งไม่ตรงกับในคลิป ขณะนี้คณะทำงานด้านกฎหมายของพรรคก้าวไกล
ได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้เกี่ยวข้องในขบวนการเหล่านี้มามากทีเดียว
ก็ตามที่เคยได้ได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้ในโซเชียลมีเดีย
ว่ามีกระบวนการในการที่จะฟื้น ไอ ที วี ขึ้นมา
ก่อนก่อนที่จะมีคลิปด้วยด้วยคุณแยมทาง reporter

นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องตอบสั้นๆว่ารู้อยู่แล้ว
แล้วก็มีคนส่งข้อมูลเข้ามาให้เรื่อย

เห็นความแตกต่างระหว่างคนที่ทำ เอกสารการประชุม
แล้วก็คลิปเนี่ยก่อนที่จะมีการเปิดเผยกับสาธารณชน
ทีนี้ที่เคยมีคน ยื่นเรื่อง ร้องเรียนกับกรก ต. ก็ตามที่เคยได้
ไว้ให้ตรวจสอบคุณสมบัติเรื่องการถือครองหุ้นสื่อของคุณพิธาใช่ไหมฮะ
กรกตก็บอกว่าก็ตีตกคำร้องของสามนักร้องไปแล้ว
เพราะว่ามันยื่นไม่ทันเงื่อนไขกำหนดเวลาที่ต้องยื่น

แต่จะรับไปตรวจสอบไต่สวน
เพราะว่ามีความปรากฏมีข้อมูลอันที่เป็นเหตุอันสงสัย
ถ้าพบว่ามีคุณสมบัติขัดจริงเนี่ย
ก็จะต้องฟ้องอาจจะไปทางสารอาญาก็ได้

หรือจะรอรับรองสอสอแล้วก็ไปยื่นฟ้องต่อสารรัฐธรรมนูลก็ได้
กรณีตรงนี้นะครับคุณพิธาบอกว่า
ไม่ได้หลุดจากฉากทัศน์ที่เคยคิดเอาไว้
เพราะลักษณะแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว
กับคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ในการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองนะครับ
เพียงแต่เขาอาจจะเปลี่ยนเป็นใช้วิธีให้สอสอเข้าชื่อกัน
เสนอต่อสารรัฐธรรมนูล
นะหรืออาจจะเสนอต่อสารอาญาก็ได้นะครับ
พอจะคาดเดาออกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้
ทีนี้มันมีการประเมินกันอย่างนี้นะครับว่า
ไม่ว่าจะเสนอไปสารไหนก็แล้วแต่
พอรับรองการเป็นสอสอไปแล้ว
แล้วพอมีการเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายก
แน่นอนว่าแปดพรรคณขณะนี้เนี่ยที่มีก้าวไกลเป็นแกนนำ
เขาจะเสนอชื่อคุณพิทาเป็นนายกใช่ไหม

เพื่อให้ที่ประชุมรัฐสภาสสวโหวต

แล้วเกิดเรื่องยังคาราคาซังอยู่ในชั้นศาล

หรือเกิดมีคนยื่นเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูล

แล้วสารรัฐธรรมนูลบอกให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่

ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนจะฟังคุณพิธานะ

อาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
นี่คือกูรูด้านกฎหมายเลยใช่ไหม
วันนี้เนี่ยอาจารย์วิศนุให้สัมภาษณ์นะครับ
บอกว่า หากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ถูกสารรัฐธรรมนูลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ก็ไม่สามารถนำรายชื่อคนคนนั้นมาโหวตนายกได้นะ

อาจารย์วิศนุบอกว่าปกติผู้ที่รับสนองพระบรมราชองค์การ
นำรายชื่อนายมนตรีขึ้นทูลเกล้าซึ่งก็หมายถึงประธานรัฐสภา
จะต้องรับผิดชอบในการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ได้รับเลือกให้เป็นนายก
ว่าคุณสมบัติครบถ้วนหรือไม่ ไม่เช่นนั้นจะรับสนองทำไม
เพราะการรับสนองคือการรับผิดชอบแทนสิ่งที่ทูลเกล้า ต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะเบรก
ต้องเบรกในชั้นประธานรัฐสภา เหมือนกรณีของพลอากาศเอกสมบุญระหงในอดีต
อาจารย์วิศนุบอกว่าหากแคนดิเดตนายกถูกสารรัฐธรรมนูล
สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่กรณีที่มีการร้องว่ามีลักษณะต้องห้าม
การเป็นสอสอและแคนดิเดตนายก ก็ต้องนำรายชื่อนั้นเนี่ย
ไปโหวตได้หรือไม่เนี่ยฮะที่นักข่าวถามเนี่ยนะอาจารย์วิศนุบอกว่าโหวตไม่ได้นะครับ
เพราะเมื่อถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เข้าไปทำหน้าที่ไม่ได้
นักข่าวก็ถามเอ๊ะอาจารย์ แต่เท่าที่จำได้กรณีคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย
เขาก็ถูกถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วเขาก็มีชื่อโหวตนายกได้นะ
ตอนนั้นแข่งกับพลเอกประยุทธ์ แต่อาจารย์วิษณุบอกว่า กรณีคุณธนาธรเนี่ย
เป็นการโหวตเลือกนายกก่อนที่สารรัฐธรรมนูลจะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
คือตรงนี้ก็ทำให้คือคนก็งงว่าเอ๊ะตกลงยังไง
เพราะว่าเท่าที่จำได้เนี่ย คุณธนทรเนี่ยมีชื่อโหวตนายกแข่งกับพลเอกประยุทธ์นะ
ในตอนปีหกสอง เพราะเพื่อไทยที่ได้อันดับหนึ่งอะเขาตัดสินใจเอาทางอนาคตใหม่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่
เราก็เลยไปตรวจสอบให้นะฮะแหมเพราะว่า พออาจารย์วิศนุบอกแบบนี้เนี่ย
ปกติอาจารย์วิศนุเขาจะแม่นกฎหมายเลยใช่ไหม
เรื่องกฎหมายก็ต้องถามอาจารย์วิศนุคนเดียวส่วนใหญ่ค่ะ
ตกลงเนี่ยกรณีของคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพักอนาคตใหม่นะครับ
หกสองกรกตส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูล วินิจฉัยเรื่องการถือครองหุ้นสื่อ
ศาลรัฐธรรมนูญนี่ฮะ รับไว้พิจารณา แล้วก็สั่งยุติปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อน
ซึ่งเป็นก่อนที่จะมีการโหวตนายกในที่ประชุมรัฐสภานะครับทุกผู้ชมครับ
ตามหน้าจอแบบนี้เลยแปดพฤษภาคมหกสองไปสิบหกพฤษภาคมไปยี่สิบสามพฤษภาคมนะฮะ
ซึ่งมันยังมีภาพในวันนั้นนะฮะนี่ยี่สิบห้าพฤษภาคมที่ประชุมสภาครั้งแรก
เพื่อเลือกประธานสภาผู้แทน คือวันนี้นะฮะ
วันนั้นเนี่ย ยังไม่มีประธานสภาผู้แทนรัศดรนะครับก็จะให้ผู้อาวุโสสูงสุด
คือคุณชัยชิดชอบทำหน้าที่เลือกประธานสภาผู้แทนรัศดร
ก่อนที่จะเลือกได้เป็นคุณชวนหลีกภัยจากประชาธิปัตย์
แล้วก็ไปเรียกประชุมรัฐสภาโหวตเลือกนายก
ตอนนั้นคุณธนทรเนี่ยเข้าสภาไม่ได้แล้วเพราะว่าได้เข้าวันเดียววันนั้น

แต่วันโหวตเลือกนายกเนี่ยมีชื่อโหวตได้ แต่ตอนนั้นโหวตแพ้พลเอกประยุทธ์
ตั้งแต่บัดนี้จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญเป็นอื่นครับ

อ่าแต่ว่ายังไม่มีการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมออกมาจากอาจารย์วิษณุนะ
อาจจะสับสนเรื่องเงื่อนเวลาหรือว่าอย่างไรนะฮะ
ท่านผู้ชมครับคุณพิธานะฮะเดี๋ยวย้อนไปคุณพิธาหน่อยหนึ่ง
ว่าเอ๊ะตกลงถ้ามีคนส่งเรื่องไปสารรัฐธรรมนูลแล้วสารให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อน
ก่อนจะวินิจฉัยก่อนจะรู้ผลเนี่ย
มันจะมีผลกับการโหวตนายกไหมในวันโหวตนายกกังวลอะไรยังไงไหม
คุณพิทาบอกว่าส่วนตัวคิดว่าข้อมูลที่คุณวิศนุพูดเนี่ยน่าจะคลาดเคลื่อน
ที่บอกว่าถ้าเกิดใครถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วมีชื่อโหวตไม่ได้
เพราะการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ของคุณธนทรในอดีตเนี่ย
ก็ยังสามารถไปมีชื่อโหวตเลือกนายกได้นะฮะ
อ้าวเดี๋ยวลองฟังคุณพิธานะครับ
แล้วหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้หลุดจากฉากทัศน์ที่เราคิดเอาไว้แล้ว เพราะก็เคยเกิด
ถึงแม้ว่าจะโดนสั่งปฏิบัติหน้าที่ก็ยังเข้ามาเลือกนายกได้อยู่ดี
กาหรือจะออกทางศาลอาญาทั้งสามอันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าถ้าใครที่ติดตามการเมืองมาเนี่ยก็พอที่จะ
เดาออก ซึ่งตรงนั้นมันก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรในการ โหวตเลือกนายก ถ้าวันนี้ผมเห็นข่าวท่านรองวิษณุพูดออกมา ข้อมูลข้อข้อเท็จจริง
น่าจะคาดเคลื่อน แต่สองวันเนี่ยถึงแม้ว่าจะโดนสั่งปฏิบัติหน้าที่ก็ยังเข้ามาเลือกนายกได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรกับ หนึ่งห้าหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคที่จะเข้าสู่กระบวนการในการเลือกผมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยครับ ข้อกฎหมายเรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับเราถามอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะครับ ท่านอาจารย์จากทางคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
อาจารย์ปริญญาบอกว่าไม่เข้าใจว่าอาจารย์วิษณุจำผิดพลาดหรือว่ามีเจตนาอะไรแอบแฝงหรือเปล่า
ที่พยายามจะบอกมาในลักษณะเหมือนกับคลำทาง
เวลาจะพูดอะไรเนี่ยอยากให้ลองเช็คข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนนะฮะ
ไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นมีเรื่องหยุ่มหยิมเข้ามาตลอด
ไม่อยากจะคาดคิดไปว่าการแสดงความเห็นลักษณะแบบนี้
ต้องการหรือว่ามุ่งหวังนำไปสู่อะไร
เพราะกรณีการโหวตเลือกนายก
แม้บุคคลนั้นจะถูกสารสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ก็สามารถมีชื่อเสนอขึ้นไปโหวตได้
ตราบใดที่ยังไม่มีคำตัดสินออกมาว่าบุคคลนั้นเนี่ย ผิด
ซึ่งก็ต้องถือก่อนว่าเขาเนี่ยยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่

ว่าท่านเหมือนกับทำทางอะ

โดนร้องแล้วมีมลทินมีความมัวหมอง

นั้นทูลเก้าไม่ได้เมื่อทูลเก้าไม่ได้ก็เลือกไม่ได้

เรื่องที่ อยากจะ ให้อาจารย์วิษณุท่าน เช็คข้อมูลก่อนเนี่ย
คือตอนธนทรเนี่ย ตอนศาลรับคำร้อง
เนื่องจากกรณีของการถือหุ้นวีลัคมีเดียเนี่ยนะ
ศาลรับคำร้องนะครับธนาธรหยุดปฏิบัติหน้าที่ อืม
แล้วถึงค่อยมีการโหวต เลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
ไม่ใช่โหวตเลือกนายกก่อนแล้วศาลค่อยสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ

แปลว่าการถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะสารรับคำร้องไว้เนี่ยนะครับ
เราถือเป็นหลักอยู่แล้วว่ายังไม่ผิด
คือเรื่องราวการเป็นนายกของคุณพิธาเนี่ยตอนนี้ มันมีสองส่วนใหญ่
ถ้าเป็นรากแก้วเนี่ยมันมีเรื่องของหุ้นไอทีวี

กับเรื่องของเสียงโหวตสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงของที่ประชุมรัฐสภา
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเรื่องที่ว่าไอทีวีเป็นสื่อไหม
หุ้นจำนวนมากจำนวนน้อย สี่หมื่นสองพัน หุ้นผู้จัดการมรดกหรือเปล่า
อันนี้มันเป็นลักษณะขององค์ประกอบ ในซีกของหุ้นไอทีวี อืม
ที่จะไปวินิจฉัยกันว่าจะขัดไม่ขัดอย่างไร
แต่หลักแล้วเนี่ยตอนนี้มันมีสองเรื่องใหญ่
เฉพาะเรื่องการโหวตเลือกนายกสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงจะถึงไหมของที่ประชุมรัฐสภา
ใช่ค่ะ ทีนี้ประเด็นเรื่องหุ้นสื่อก็เป็นประเด็นที่คนจับตามองกันเยอะ
หลังจากที่กรกตอดีตกรกตออกมาบอกว่า
เอานี่ถ้ากรกตรับเป็นเจ้าภาพเองเข้ามาตราหนึ่งห้า

เสร็จปุ๊บปรากฏอ้าวคลิปออกมาเมื่อวันอาทิตย์
มันไม่ตรงกันอีกกับรายงานการประชุม
ว่าแจ้งความใคร แจ้งความนายคิมสิริทวีชัย กรรมการผู้อำนวยการบริษัทอินทัชโฮลดิ้งจำกัดมหาชน
ในฐานะที่เป็นประธานในการประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวีในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน

ประธานคิม รวมถึงฟ้องคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ อดีตสวและสมาชิกพรรคพลังประชารัฐด้วย
กรณีเรื่องของการแจ้งเท็จนะคะ
ทนายรัชพลบอกว่าผมมาในฐานะพลเมืองดี
ในฐานะประชาชนที่อยากจะมาแจ้งความร้องเรียน
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย
ไปตรวจสอบไปหาหลักฐานหาความเชื่อมโยงความถูกต้อง
ทั้งเรื่องของบันทึกรายงานการประชุมกับคลิปที่ออกมาแล้วมันไม่ตรงกัน
หรือจะเป็นประเด็นที่คุณจตุรงสุขเอียดบอกไว้ในเฟซบุ๊ก

หรือจะเป็นกรณีที่ประธานคิมเนี่ยมีการออกหนังสือให้ตรวจสอบประเด็นเรื่องนี้
ทั้งที่จริงแล้วเจ้าตัวน่าจะเป็นคนออกมาชี้แจงน่าจะง่ายกว่า
เพราะตัวเองเนี่ยเป็นทั้งคนตอบคำถามในวันนั้น
และเป็นทั้งคนที่ลงลายมือชื่อในบันทึกการประชุมอีกต่างหาก

มี การทำเอกสารนะครับที่มันผิดปกติ
แล้วก็พูดกันไปพูดกันมาอยู่นั่นแหละว่า
ผิดกฎหมายข้อนู้นผิดกฎหมายฉบับนู้นฉบับนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ
แต่ว่ายังไม่มีใครมาแจ้งความเลยนะครับ

ถ้าคนที่มีอำนาจทำเอกสารเนี่ยมันจะเป็นเอกสารเท็จ

แต่ถ้ามีลูกน้องหรืออะไรเนี่ยทำเอกสารปลอมขึ้นมา

อาจจะต้องไปสอบสวนนะครับว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ครับ คือตอนนี้คนเนี่ยอยากฟังประธานคิมนะพี่อุ๋ย เพราะว่าเขาคือคนที่ตอบคำถามด้วยตัวเองเป็นเสียงของเขาเป็นหน้าของเขาและเป็นลายเซ็นของเขา วันนี้ความเคลื่อนไหวที่ อ่า

แม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมามากกว่า สามสิบห้า ชั่วโมงแล้วก็ตาม

ไม่ตรงกับคลิปการประชุมที่มีคนบันทึกเอาไว้

คนก็เลยบอกว่ามันแปลกทำไมไม่ชี้แจงเองเลย
ในเมื่อคุณคือคนตอบคำถามในวันนั้น
และคุณก็คือคนเซ็นชื่อในบันทึกการประชุม

คือคุณนิกเขาบอกว่า

คลิปที่คุณแยมทัพปณีได้มาสามนาทีเนี่ยเป็นวาระที่เก้าแล้ว
ความจริงมีวาระอื่นอีก
ต้องไปเอามาให้เต็มฉบับเต็ม

วาระอื่นมันมีถามเรื่องนี้ไหมแล้วมีตอบกัน

ท่านน่าจะจำได้แค่นั้นเองค่ะเพราะท่านเป็นคนตอบ

เขาแต่งตัวสีสันสดใสทุกวันเลยนะที่ต้องออกสื่อ
วันนี้นี่ไงวันนี้ไปอีกใช่ไหม ไปวันนี้มายื่นหลักฐานนะคะ
มาในชุดลำลองเสื้อลายดอกกางเกงขาสั้น
โอ้โหเจ็บจริงสีสันนี่มันแบล็คพิงค์หรือเปล่าเนี่ย อะ อ่า
เอาหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องหุ้นไอทีวีมายื่นให้กรกตเพิ่มเติม
มีทั้งสำเนารายการที่คุณพิธาโอนหุ้นให้กับน้องชายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
บอกอ๋อจะเอามาให้เตือนความจำหน่อยเพราะตอนนั้นเหมือนสื่อถามไงว่า
ตกลงคุณพิทาโอนหุ้นให้กับทายาทคนอื่นวันไหนนะ
แล้วคุณพิทาบอกเออผมจำวันที่แน่นอนไม่ได้
คุณเรืองไกรบอกอ๋อแต่ผมเห็นมันมีเอกสารอยู่ว่าโอนให้ ยี่สิบห้า พฤษภาคม

ผมยังคัดสำเนาหมายเหตุประกอบงบการเงินไอทีวีวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี หกหก มาให้ด้วย
รวมถึงสำเนาข่าวคำให้สัมภาษณ์ของคุณพิธาด้วย
ถ้าไปดูรายการตั้งแต่ปี ห้าเก้า นะ คนถือหุ้นยังไงก็ต้องเห็น
เพราะมันระบุชัดเจนเรื่องแผนที่จะทำสื่อทำอะไรตลอดเวลา
ส่วนประเด็นที่มีทนายความไปแจ้งความเอาผิดกับผมเนี่ย
แม่คันคัน เออมันคันคันไม่สนใจหรอก เหรอ
เตะสกัดผมเนี่ยหาวิธีให้ดีกว่านี้ได้ไหม
คุณเรืองไกรว่าอย่างนี้นะคะ ทีนี้หลังกกตประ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

วันนี้นักข่าวไปถามบิ๊กป้อมหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐวันนี้นักข่าวไปถามบิ๊กป้อมหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐวันนี้นักข่าวไปถามบิ๊กป้อมหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐวันนี้นักข่าวไปถามบิ๊กป้อมหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐวันนี้นักข่าวไปถามบิ๊กป้อมหัวหน้าภัก